มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพรถยนต์คันหนึ่งขับย้อนสอนครับ
แล้วก็ไปชนกับรถที่ขับมาทางตรงจนเกิดไฟลุกท่วมมีผู้บาดเจ็บสามคน
ก่อนจะมีรถอีกคันหนึ่งที่ขับมาตามหลังชนท้ายไปอีกนะครับ

และยังมีรถเก๋งถูกชนได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
จากการตรวจสอบทราบว่าเจ้าของรถเก๋งที่ขับย้อนสอนเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้แสดงความรับผิดชอบและเจรจาชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดแล้ว
ขณะที่ตำรวจสพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หญิงสาวคนดังกล่าว
พร้อมกับแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ขับรถย้อนสอนและขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
พุ่งชนร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันริมถนนสุขุมวิทอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทะลุเข้าไปในร้านลูกค้าที่ซื้อของอยู่ในร้านและพนักงานของปั๊ม
ต้องรีบเข้าช่วยเหลือพบว่านายประจวบยาหอมอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บถูกกระจกบาดตามร่างกาย

สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุแวะมาเติมน้ำมันที่ปั๊ม
หลังเติมเสร็จกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านค้า
แต่คันเร่งค้างทำให้พุ่งชนร้านค้าดังกล่าว
ตำรวจควบคุมตัวนายประจวบไปสอบสวนที่สพแหลมชะบัง
และประสานญาติมาเจรจาค่าเสียหายกับทางร้านค้าต่อไป
ที่จังหวัดอุดรธานีตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุพบศพ
ภายในคลองน้ำใต้สะพานถนนเรียบทางรถไฟ
ชุมชนหนองเหล็กตะบนหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ภายในคลองพบศพชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้า
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงดำจมอยู่ในน้ำ
สภาพรถแผงไฟส่องสว่างด้านหน้าพังเสียหาย
ตรวจสอบหลักฐานในตัวทราบว่าผู้เสียชีวิต
คือนายพิสิทธิอุ่นสิมอายุยี่สิบสามปี
ชาวอำเภอวังสามหมอมีบาดแผลที่เบ้าตาซ้าย
ชาวบ้านที่พบศพคนแรกบอกว่าขณะออกมาหาปลาอยู่ใต้สะพาน

ด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งขึ้นไปบอกคนขับรถผ่านไปมา
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ว่าผู้ตายน่าจะไม่ชินเส้นทางและขี่รถมาด้วยความเร็ว
แล้วพุ่งตกลงไปในคลองเสียชีวิต